พี่เนี่ยเคยไปติดตามทำข่าวที่แก่งหางแมวจันทบุรี

มันเป็นพื้นที่ติดกับเขาอ่างลือใน

ช้างดุจริงผมเคยไปเจอไปเห็นไปไปดูความเสียหายมากับตัวคุณผู้ชมครับ
โอ้โหแล้วครั้งนี้ก็ยังดุไม่หยุดครับ
โอ้อะไรล่ะเขาก็เดินผ่านเฉยเบิร์ตไปกล่าวหาน้องช้างว่าดุ

เดี๋ยวดูให้จบตอนนี้คนเขากลัวกัน

ช้างป่าสองตัวนะครับ
อ้าวน้องนักเรียนนะครับอาจจะฟังลุงเบิร์ตอ่านข่าว
เอ้าลุงเบิร์ตช้างก็เรียกเป็นเชือกไม่ใช่เหรอ

ถ้าช้างเลี้ยงเรียกเป็นเชือกลูก
ช้างป่าสองตัวนะบุกเข้าไปในบ้าน
ตรงนี้เขาเปิดเป็นบริษัทรับซื้อยางพารา
เลขที่หนึ่งหกหกทับหกตะบนเขาวงกฎอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี

ก็เป็นโรงรับซื้อยางพาราไม่มีของกิน
ช้างก็เลยหักต้นหมากค็อกเทลไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
นะที่ปลูกไว้หน้าบ้านทิ้งไปสามต้นคุณผู้ชม
จากนั้นก็เดินผ่านสนามย่าไป
มันเดินคือนักข่าวบอกคล้ายเดินชมนกชมไม้
เพราะมันมองแล้วว่าฝั่งนู้นน่าจะมีอะไร

ข้ามไปสวนทุเรียนอ้าวพี่สันติชื่นพิลม ขออภัยฮะ
เจ้าของสวนทุเรียนบอกอ้าวเบิร์ตแม่พาช้างมาบ้านพี่แล้ว
นี่แหละครับก็พี่สันติบอกอะเนี่ยมันเข้ามาเบิร์ตมาดูความเสียหายนะไปดูความเสียหาย
ทุเรียนเสียหายไปกว่าสามสิบต้น
ในจำนวนนี้มีต้นทุเรียนที่แบบว่าอายุ หกเจ็ด ปีคือออกผลได้แล้วอะ
แล้วที่สำคัญนะเสียหายไปแปดต้น
แต่ละต้นรู้ไหมปีปีนึงอะต้นหนึ่งมีมูลค่าเก็บผลผลิตได้เท่าไหร่ดอม

ต้นละสองหมื่นสองหมื่นแล้วนี่พังไปแปดต้นลองคิดดูดิ
นะฮะโอ้เสียหายหลักแสนพี่เขาบอกนี่มาชี้ให้ดู
นอกจากนี้นะครับไหนนักข่าวไปแล้วแล้วกวักมือกันหย่อยๆ
มานี่มานี่นักข่าวมาดูสวนฉันบ้าง
นี่ครับไปดูครับความเสียหายของสวนผลไม้
ที่ถูกช้างป่าเข้าไปทำลายแล้วที่สำคัญ
ทำลายสวนเนี่ยก็เจ็บส่วนหนึ่ง
กลัวจะทำร้ายคนนี่แหละตอนนี้ตั้งชุดนะ
ชาวบ้านเขาตั้งชุดเฝ้าระวังกันเองแบบวันต่อวัน
เนื่องจากช้างป่าที่แก่งหางแมวอย่างที่เบิร์ตเล่า
เหยียบชาวบ้านไป
เหยียบพระทุดงเสียชีวิตไป
คุณผู้ชมพอจะจำได้ไหมนะครับก็เลยขอเรียกร้องนะครับ
ทางราชการนะครับมาผลักดันช้างป่าให้มันเข้าไป
กลับไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือนายโดยด่วน
เพื่อไม่ให้ทำร้ายชาวบ้านครับฝากด้วยครับ